ส่วนตอนนี้อยากจะเตือนภัยน้องนักเรียนมัธยมกันหน่อยนะคะ
ใครไปเดินตามห้างสรรพสินค้าและใช้สมาร์ทโฟน
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาทำทีไปตีสนิท
แล้วก็ออกอุบายทำน้องว่าถามทางบ้างหรือว่าขอยืมโทรศัพท์มือถือ
ในการทำเรื่องราวอาจจะส่งเมสเซจหรือว่าโทรศัพท์ต่าง
แล้วก็หาจังหวะขโมยโทรศัพท์มือถือไปเลย

ซึ่งตรวจสอบประวัติอัธยกรรมเนี่ยพบว่าก่อเหตุแบบนี้ต่อเนื่องมา แปด ปีแล้วนะคะ
มีทั้งหมดสิบสองหมายจับด้วยกันค่ะ
นางสาวสุริวิพาคงมั่นวัยสามสิบสองปี
คนนี้แหละค่ะเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
ก็ถูกตำรวจนครบานจับตัวมาจากจังหวัดสระบุรี

ลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือของนักเรียนหญิง
ภายในห้างสรรพสินค้าย่านท่าพระในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พฤติการก็คือจะทำทีตีสนิทนักเรียนหญิงระดับมัธยมศึกษา
ที่ใช้โทรศัพท์มือถือไอโฟนตามห้างสรรพสินค้าต่าง
อุบายแล้วก็สอบถามเส้นทางหรืออาจจะยืมมือถือเพื่อทำธุระ
ที่จะใช้ในการระบุตำแหน่งของโทรศัพท์
บางทีเราเปิดไฟล์ใหม่ไอโฟนไว้
ถ้าลบบัญชีตรงนี้ออกไปเนี่ยไม่ได้เท่ากับว่าไม่ได้ลงทะเบียน

มันก็จะลบทั้งข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ตำแหน่งของโทรศัพท์ไป
จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็จะหาจังหวะฉกโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เอาไปขายตามร้านรับซื้อโทรศัพท์ค่ะ
สอบสวนนางสาวสุริภาคนนี้ก็ยอมรับสารภาพบอกว่า
ตัวเองไม่มีงานทำแล้วก็ต้องการหาเงินเลี้ยงดูลูกด้วย

ก็เพราะว่ามันขายได้ราคาดีแล้วก็ขายง่ายค่ะ

ไปตรวจสอบประวัติอาทยากรของผู้หญิงคนนี้แล้ว
ปรากฏว่าก่อเหตุลักษณะนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ก่อเหตุในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ แห่ง
ผู้เสียหายแจ้งความไว้ ยี่สิบหก คดี
มีหมายจับติดตัวทั้งหมด สิบสอง หมายจับด้วยกัน
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะนำตัวนางสาวสุริวิพาคนนี้
ยื่นฟ้องต่อสารแขวงจังหวัดธนบุรี
ซึ่งในลักษณะความผิดนี้จะต้องได้รับโทษในข้อหารักทรัพย์
คือจำคุกไม่เกิน สามถึงห้า ปีค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าสังคมเราอยู่ยากมากขึ้นนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยนะครับ